ในพิธีแห่ข้าวโอนต้นสิ่งที่ทำให้ผู้เฒ่าผู้แก่ใจจดใจจ่อก็คือการได้รับฟังเทศสังกาศซึ่งเป็นการประกาศให้รู้ว่า
จะมีการเริ่มต้นพิธีเทศมหาชาติต่อในงานบุญพเวทแล้ว โดยเทศสังกาศจะมีเนื้อหาที่เป็นการเกริ่น
บอกให้รู้ถึงประวัติสั้นๆและบอกถึงอายุทางพระพุทธศาสนาเป็นการเทศบอกศักราช
ได้สร้างโพธิสมภารนานว่าเป็นปัตตัดได้เลี้ยงลัดสัพพัญญุตญาณการ
แล้วจึงเทศมหาชาติคือการถ่ายทอดเรื่องราวของพระมหาเวสสันดรชาดก
อาศัยกรุงวิลพัสเป็นที่เสด็จโคจรภิกขาจาร
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน